เพราะว่าครูโรงเรียนเทศบาลเมืองปฐุมธานีเนี่ย
เดินตลาดไปซื้อของอยู่แต่ปรากฏว่า
กำไรของเธอซึ่งเป็นกำไรทองฝังเพชรมาหล่นหายไป
มูลค่าที่เธอบอกเนี่ยโอ้โหกำไรนี้ประมาณ สองแสน บาท

ก็ตามหากันให้ควักภายในตลาดแล้วครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าในภาพเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ก้มเก็บของอย่างหนึ่งแล้วก็เดินออกไปจากตลาดเลย
ไม่ได้นำสิ่งของนั้นมาคืนก็เลยสงสัยว่านี่แหละ
สงสัยจะเก็บกำไรของคุณครูคนนี้ไปนะฮะ
นางฐานมณีแจ้งประจักษ์อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับซึ่งเป็นครูโรงเรียนเทศบาลเมืองปฐุมธานี
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเธอไปจับจ่ายซื้อของในตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานี
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมคือเมื่อวานนี้เองนะครับ
แล้วก็แวะซื้อซี่โครงหมูทอดบริเวณร้านหมูฝอยในระหว่างจะหยิบเงินก็ทำกระเป๋าสตางค์หล่น
หยิบกระเป๋าขึ้นมาก็ไม่ทันได้นึกว่าเธอเก็บกำไรทองฝังเพชรไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วย
ทีนี้มันคงหล่นออกจากกระเป๋าไปแล้วนะ
ครูท่านนี้ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของตลาด
พบว่ามีผู้หญิงรูปร่างอ้วนผมซอยสั้นสวมเสื้อสีม่วง
เดินตามหลังมานะครับแล้วก็มาอยู่แถวร้านหมูฝอยนั่นแหละ
และจังหวะที่ครูทำกระเป๋าสตางค์หล่น ผู้หญิงคนนี้ก็ก้มเก็บกำไรไป
นี่แหละครับเขาบอกอาจจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะนี่ช่วงจังหวะอะไรแบบนี้
ทีนี้แหละครับคุณครูก็เลยอยากจะวิงวอนขอให้คนที่เก็บไปนำกำไรของเธอมาคืนด้วย
เพราะจริงแล้วเธอตั้งใจจะนำกำไรทองฝังเพชรนี้ไปจำนำ
เพื่อจะนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอม ช่วงนี้ก็ชีวิตลำบากอยู่แล้ว
ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรหรอกนะครับจะเอาอันนี้ไปจำนำแล้วจะเอาเงินมาใช้ในความจำเป็น
เบื้องต้นนะครับคุณครูท่านนี้ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
แล้วก็นำคลิปจากกล้องวงจรปิดของตลาดมอบให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อเร่งติดตามหาตัวผู้หญิงคนที่เก็บกำไรของครูไป
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนเสื้อสีม่วงในคลิปเนี่ย
ถ้าเกิดเอามาคืนคุณครูก็จะไม่เอาเรื่อง
เพราะว่าตอนนี้คุณครูเดือดร้อนจริงนะคะ